ส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตบอลอีกหนึ่งเกมสำคัญพรุ่งนี้นะครับ
เตะนะครับในรอบแปดทีมไทยเจอกับกาต้านะครับ
และหากชนะเนี่ยจะเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่คว้าตัวไปเล่นบอลโลก
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่โปแลนด์ในปีหน้า

เย็นที่ผ่านมาของวันนี้ขออภัยนะครับทางโค้ชล่ะ
ก็เน้นเรื่องของการทบทวนแผนการเล่นแล้วก็ใช้เวลาทั้งสิ้นหนึ่งชั่วโมง

ส่วนเอกณิตปัญญาแล้วก็สุพนัทเหมือนตา
สุดท้ายแล้วน่าจะผ่านความฟิตลงเล่นได้เพราะเป็นเกมสำคัญครับ
ย้ำเวลาไทยเจอกับกาต้านะครับ
วันพรุ่งนี้เวลาสี่โมงเย็นครับ